ไหนพี่ไม่ไปด้วยแล้วเองเข้าห้องน้ำ ครับ
ถ้าคนเขาขอดูให้เขาดูดีนะ

ไม่บอกถ้าไม่งั้นจะโดนแอบถ่ายนะแบบนี้

ถ่ายรูปห้ามคนนี้เข้าร้าน
นะคะเขาถ่ายรูป

จับไว้เลยนะจับไว้เลยนะ

เขาถ่ายรูปก็ดอมก็มีคนถ่ายรูปบ่อยนะ

เขาแอบถ่ายดอมเรียบร้อยแล้ว
โทรศัพท์เขาหน่อยว่ามีรูปของดอมอยู่

จะอยู่ได้ยังไงล่ะดอมนี่คือแอบถ่ายเขาเรียบร้อยแล้วนะ

คุณแม็กซ์คุณแม็กซ์เจ้าของคลิปเล่าเหตุการณ์

ร้านเหล้าแห่งหนึ่งในตัวเมืองร้อยเอ็ด
ร้านเลิกผมก็ปวดฉี่ไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนะ

แล้วเอาโทรศัพท์มือถือแอบถ่ายแอบถ่ายอยู่

ก็เป็นอย่างในคลิปแหละสุดท้ายคุณผู้ชม
ถูกจับตัวได้ตรวจสอบพบว่า

โทรศัพท์มือถือได้รูปอะไรบ้าง
คุณผู้ชมครับนี่ฮะรูปที่ได้

คือไอ้รูปร่างกลางเนี่ยพอเข้าใจ

เท้ารองเท้า

คือถ่ายถ่ายแบบนี้ถ่ายแบบใต้

ถ้าเกิดว่าเขาเสยหรือเขาแบบ ช้อนกล้องได้

หรืออาจจะเป็นคลิปเหรอ เฮ้ยถ้าเป็นคลิปมัน คือถ้าเต็มๆอาจจะเห็นใช่ไหม
เดี๋ยวซ้อนหลังจบรายการ เออเออเออไอ้ไอ้ลบ

เนี่ยให้เขาดูดี
ไม่แต่มันปิดไม่มิดไง

ถ้าจะถ่ายเท้าเมื่อกี้มันปิดยาก อ๋อ

เขาแน่จริงของเขาแน่จริงครับคุณผู้ชมฮะ